คุณผู้ชมกลับมาเบรกนี้มาดูโหมดการเมืองกันหน่อย
ก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้
สำหรับพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้า
ช่วงสายที่ผ่านมาถูกประกาศใช้
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลายคนบอกว่าแหมวันนี้ที่รอคอยในที่สุดก็เป็นจริง
เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากนี้ไป
จะถูกล็อกด้วยเงื่อนเวลาต่าง
วันหลังจากนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
จะต้องมีการประกาศวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
หลังจากนี้จะต้องมีการประกาศเรื่องของ

มีพระราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
โดยที่เป็นการสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้
ตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นไว้รวมสี่มาตรา
โดยระบุให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

และให้ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกานี้
ตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะคะ
คือถ้าเกิดว่าไปดูตามมาตรา
ของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
บทบัญญัติคือให้ดำเนินการเลือกตั้ง

ตามรัฐธรรมนูลปี หกสิบ ให้เสร็จภาย
นับตั้งแต่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสประกาศใช้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกหนึ่ง นะคะ
เพราะฉะนั้นการจัดการเลือกตั้งทั่วไป
จะต้องไม่เกินวันที่เก้าพฤษภาคมปีนี้คือปีหกสอง
ก็เลยสมควรกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ซึ่งเป็นการเลือกตั้งทั่วไป
จึงจำเป็นต้องตราพระราชกฤษฎีกานี้นะคะ
ถูกประกาศออกใช้อย่างเป็นทางการนะคะ
ใดนั่นเองคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการเรียกประชุมด่วนทันที
นักข่าวของเราก็ไปเกาะติดตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสรุปเนื้อหาสาระสำคัญนักข่าวรอรายงานอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งวันเลือกตั้งมีการประกาศออกมาแล้วด้วยนะคะ
จากมติการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

ใช่ค่ะเป็นวันเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูลปีหกศูนย์นะคะ
หลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการประกาศพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นการประกาศในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
คุณสิริญญานิมังกุลรายงานสดจากที่ประชุมกกตค่ะ

ในที่สุดก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งแรกของไทยในรอบ ห้า ปีค่ะ
จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ นั่นหมายความว่าพรรคการเมืองมีเวลาหาเสียง ห้าสิบเก้า วัน
นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงผลการประชุมกกตภายหลังจากพระราชกฤษฎีกา
ให้มีการเลือกตั้งทั่วไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าที่ประชุมกกตโดยเสียงข้างมาก
เห็นควรให้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีนี้นะคะเป็นวันเลือกตั้งโดยจะเปิดรับสมัครผู้สมัครสส.
ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์ เช่นเดียวกับการยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครแบบแบบสสบัญชีรายชื่อ
และบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมือง
ซึ่งสามารถยื่นบัญชีได้ที่สำนักงานกกตศูนย์ราชการแจ้งวัฒนาค่ะ
เป็นวันที่ สี่ถึงสิบหก มีนาคม

เป็นวันลงคะแนนนอกเขตเลือกตั้งค่ะ
ประธานกกตยืนยันด้วยนะคะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ ถือว่ามีความเหมาะสมมากที่สุดค่ะ
เพราะกรกตสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้และพักการเมืองก็จะมีเวลาหาเสียง
โดยทั้งหมดนี้จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันพรุ่งนี้
ทางนี้นะคะไทยรัฐทีวีค่ะได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวระดับสูงของกก
ตถึงความคืบหน้าการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งด้วยค่ะว่า
ขณะนี้กกตมีความพร้อมในการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งแล้ว
โดยได้รับงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท
เพื่อจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งจำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านใบ
ที่ต้องพิมพ์ตามจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เบื้องต้นจะใช้โรงพิมพ์ที่มีศักยภาพและเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยสูง
จำนวนสองโรงพิมพ์จัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบแบบ
เพื่อใช้ใน สามร้อยห้าสิบ เขตเลือกตั้งค่ะ
นับจากนี้นะคะจะเหลือเวลาอีกเพียงสิบเอ็ดวันค่ะ
ที่จะถึงวันรับสมัครสอสอค่ะ

ว่ามีพักการเมืองเดิมเพียงสองพักการเมืองเท่านั้นค่ะ
ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการส่งผู้สมัครสอสอ
ส่วนพรรคการเมืองอื่นนะคะกกตได้แจ้งเตือนให้เร่งดำเนินการให้ครบถ้วนตามกฎหมาย
เพื่อให้เป็นผู้มีสิทธิ์ในการส่งผู้สมัครสอสอค่ะ
จริญญานิมากุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานกกต.
ขอบคุณคุณสิริญญาด้วยนะคะสรุปแล้วค่ะ
คนที่บอกว่าพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยทางไลน์กับเราเนี่ยนะคะ
มีนาคม เตรียมใจให้พร้อม เตรียมความคิดให้พร้อมว่าคุณจะเลือกใครนะคะ
แต่อีกหนึ่งช่วงเวลาที่น่าสนใจก็คืออยากจะรู้ว่าแต่ละพรรคเนี่ยส่งใครสามคน
ที่จะเป็นบัญชีนายกรัฐมนตรีดูแล้วกัน สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้
คือแต่ละพักเนี่ยก็ต้องส่งไปนะคะสูงสุดเนี่ยสามคนหรืออาจจะไม่ส่งก็ได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามดูกันนะคะว่าปีกกลองทางการเมือง
ตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วนะคะหลังจากที่เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ
การเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ